อย่าหาทำนะแบบเนี้ย อย่าหาทำนะ ทำอะไร
เอาปืนมาใช่ไหมแล้วก็ไปยิงยิงยิงยิงยิงแบบนี้
ไม่ได้มีอะไรป้องกันเลยอย่าทำ นัดกับยี่สิบนัดเนี่ยข้อหาอะไร
พยายามฆ่าเท่ากันโทษติดคุกสองในสามของฆ่า
เพราะนั้นก็ถวายไปเลยกดมาก็มึงก็ไปก็
คิดดูสิ อย่างนี้พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
เอาปืนมา ใช่แล้วเขาถ่ายเองด้วยนะ
ถ่ายให้เห็นก่อนแล้วก็เล็งแล้วก็ยิงยิงยิงอันไหนอะ
ไหนเครื่องกำบังอะคะไม่เห็นเลยคุณผู้ชม
ไม่ควรทำเด็ดขาดเลยนะคะ คลิปนี้เนี่ย เขาเอามา โพสต์ ลงโซเชียลมีเดียคนก็ ด่ากันเยอะ เลยอะยิงหนึ่งนัดกับอีก ยี่สิบนัดเนี่ย ข้อหาอะไรพยายาม ฆ่าเข้า ความ
เจ้าของโพสต์ทำไม่ถูกนะมาทำคอนเทนต์แบบนี้มายิงปืนในที่โล่งแจ้งอะถวายไปเลย
แล้วกระสุนปืนมันไปไกลเป็นกิโลค่ะมันขึ้นอยู่กับชนิดกระสุนด้วยไง
มันอาจจะโดนหัวใครเข้ามันอาจจะไปโดนสัตว์เลี้ยงของใครเข้า
จากการตรวจสอบค่ะเจ้าของคลิปเนี่ยอยู่ที่หนองบัวลำพูอยู่ที่อำเภอโนนสังนะ
คนที่เห็นคลิปนี้ ก็เลยอะ แท็ก ไปที่ส ภ. ยิงหนึ่งนัดกับ ยี่สิบนัดเนี่ย ข้อหาอะไร โนนเมืองหน่อย
ให้ ตำรวจ เข้าไปตรวจสอบ นี่ล่าสุดนะนักข่าวเข้าไป ดูในFacebook ใน ติ๊กต็อก เนี่ย พยายาม ห้าม เท่านั้น ยัง ไม่ทันนะครับ เพราะนั้น
คลิปมันลบไปแล้วนะจ๊ะคลิปนี้แล้วนักข่าวก็เลยไปถามที่สภ.โนนเมืองหน่อย
ตำรวจบอกแบบนี้บอกว่าอ๋อพอคลิปมันเผยแพร่ออกไปก็ยังไม่ได้มีใครมาแจ้งความนะ
ตำรวจดูคลิปนี้แล้วจะต้องไปตรวจสอบหน่อยว่าจุดไหนพิกัดไหนเอ๊ะมันอยู่ในพื้นที่ที่สภ.โนนเมืองรับผิดชอบหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวจะเรียกเจ้าของโพสต์เนี่ยมาดำเนินการนะคะ เลยถามคุณตำรวจเลยคุณตำรวเออ
เอาปืนมายิงแบบนี้รู้อยู่แล้วแหละว่ามันผิดแล้วโทษเนี่ยเป็นยังไงบ้างตำรวจบอกว่าอะถ้าเกิดว่าปืนกระบอกนั้นนะนะไม่ได้มีใบอนุญาตอะไรนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
โทษก็คือติดคุกไปเลยปีถึงสิบปีปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น
แล้วไอ้ที่ยิงปืนขึ้นฟ้าก็มีความผิดนะคุณผู้ชม
โทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นหรือว่าโดนทั้งสองเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดกระสุนมันไปทะลุหลังคาบ้าน เออ นี่แหละที่เรากลัว
กระสุนมันไปตกใส่ใครเขาทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
มีคนเจ็บมีคนตายขึ้นมาอันนี้ผิดอาญานะจ๊ะ
จำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินสองแสน ครับ
แล้วการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
อันนี้ก็คุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่น
นี่ไล่โทษมาให้ทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชม ดังนั้นอย่าใช้วิธีการแบบนี้
เพื่อถ่ายคอนเทนต์นะคะครับ